คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ค่ะลูกสาวมาร้องเรียนผ่านเพจ
สายใหม่ต้องรอดนะคะบอกว่าพ่อถูกรถเกรดถนนของกรมทางหลวง
ถอยทับจนเสียชีวิตผ่านมาสามเดือนกว่า
คดียังไม่คืบหน้าเลยอะค่ะเพจสายไหมต้องรอด
เปิดเผยเรื่องราวนี้นะคะก็ได้ข้อมูลมาว่า
มิถุนายนคุณพ่อเนี่ยถูกรถเกรดถนนของโครงการก่อสร้าง
ถนนทางหลวงหมายเลขสี่สิบสองสำนักก่อสร้างทางที่หนึ่ง
กรมทางหลวงถอยหลังทับจนเสียชีวิต จุดเกิดเหตุอยู่ที่
ตำบลคลองทรายอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา แล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิด
จุดเกิดเหตุบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้ด้วยอะค่ะ

คุณพ่อของผู้ที่ร้องเรียนไป
เขาก็ขี่รถจักรยานยนต์เห็นไหมคะ ครับ

รถก็ รถถอยออกมาอีกอะ
แต่หลบไม่พ้นนี่ค่ะ

ไปพบกับลูกสาวที่ต้องสูญเสียคุณพ่อนะคะ
นางสาวกฎชกร สูญเสียคุณพ่อสายันวัยหกสิบสามปี
เล่าให้ฟังว่าสามเดือนกว่าแล้วทำไมคดียังไม่คืบหน้าเลย
ร้องเรียนร้องทุกข์ไปกรมทางหลวงสามรอบแล้ว
กลุ่มงานเรื่องราวร้องทุกข์สำนักนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งก็เงียบ
ตำรวจสพนาทวีก็ยังไม่สรุปสำนวนคดีเธอกลัวเรื่องจะเงียบหาย
เพราะไม่ได้รับการติดต่อจากหน่วยงานไหนเลยค่ะ
ที่กรมทางหลวงอะค่ะจำนวนสามครั้งก็คือยังรอครับยังรอดำเนินการอยู่ แล้วก็ ร้องเรียนที่สำนักนายกอะค่ะหนึ่งครั้ง ก็คือยังไม่มีการตอบรับกลับมาค่ะ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจว่ายังไงบ้างครับ ตอนนี้ยังไม่ได้สรุปสำนวนคดีอะค่ะ ว่าเป็นในในทางไหนอะค่ะ คุณพ่อเป็นหัวหน้าครอบครัวค่ะ เป็นคนเลี้ยงดูคุณแม่แล้วก็ดู อุปการะเลี้ยงดูหลานนะ
ก็คือให้คำนึงถึงความปลอดภัยแล้วก็อุปกรณ์อำนวยความสะดวกอะค่ะ
เช่นมีคนโบกโบกรถ มีป้ายแจ้งเตือน มีไฟ ในการ ในพื้นที่ของชุมชนนะคะ
ลูกสาวก็เลยบอกว่าหลังจากสูญเสียคุณพ่อไปเนี่ย
ก็เป็นห่วงสุขภาพของคุณแม่คุณแม่นอนไม่หลับ
ต้องกินยามีโรคประจำตัวด้วยความดันสูง
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ต้นสังกัดของรถคันนี้
ออกมารับผิดชอบเพราะว่าเธอสูญเสียหัวหน้าครอบครัวไปนะคะ